ทุกผู้ชมครับเรื่องของคุณครูนะฮะลองคุยกันหน่อย
เผื่อคุณครูท่านอยู่โรงเรียนไหนอย่างไรจะส่งข้อความมาคุยกันนะฮะ
เพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์ไลน์ที่หน้าจอก็ได้ ยูทูบก็ได้นะครับ
มีการตั้งคำถามขึ้นมาเรื่องความปลอดภัยของคุณครู
โดยเฉพาะถ้าต้องอยู่บ้านพักครูอยู่ใกล้ๆโรงเรียนแล้วบางทีต้องอยู่เวรในการดูแลโรงเรียนนะครับค่ะ
บอกความปลอดภัยของคุณครูเนี่ยจะหาได้จากไหน ในเมื่อบ้านพักครูบางแห่ง
พื้นที่คือจุดอันตรายและไม่มีความปลอดภัยอะไรเลย
ผู้ใหญ่ในกระทรวงเนี่ยเคยคิดจะแก้ปัญหาอะไรไหมนี่นะฮะ
แล้วเรื่องราวเนี่ยที่เกิดขึ้น เริ่มต้นจากมีคนนะบอกว่า
เมื่อวันอังคารที่เก้าพฤษภาคมนะแล้วยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงด้วย
มีภาพให้เห็นนี่เห็นไหมฮะ บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ
อังคารเก้าพฤษภาคม เหตุการณ์ในวันนั้นมันย้ำชัดเลยว่า
ความปลอดภัยในโรงเรียนขนาดเล็กมันมีเป็นศูนย์
โรงเรียนไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยอีกต่อไปพร้อมกับตั้งคำถามว่าความปลอดภัยในชีวิตของคุณครูอยู่ตรงไหน
โดยคนที่โพสต์บอกเล่าเรื่องราวบอกว่าน้องครูผู้ช่วย ก็คือคุณครูนี่แหละ ค่ะ
ทักมาหา เป็นผู้หญิงนะฮะคุณครูผู้หญิง บอกมีคนแปลกหน้ามาที่โรงเรียน
แล้วก็ถ่ายรูปคนแปลกหน้ามาให้ดู ก็เลยบอกน้องไปว่าให้รีบออกมาจากโรงเรียน
ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่โรงเรียน เวลาผ่านไปไม่กี่นาทีน้องครูผู้ช่วย โทรหาอีก
คล้ายกับขอความช่วยเหลือถามพี่อยู่ไหน อ่านี่ฮะ แล้วก็มีเสียงเนี่ยที่มันถามมาบอก
อยู่บ้านพักครูคนเดียวเหรอ ซึ่งตอนนั้นคุณครูท่านเนี่ยบอกไม่ได้อยู่ใกล้โรงเรียนเลย
ก็เลยตอบน้องไปว่าพี่อยู่ในเมืองกำลังจะกลับตอนนี้มันอยู่มันอยู่ตรงไหน
รีบหนีรีบขึ้นรถเลยรีบหนีออกมาก่อนตอนนั้นเริ่มสังหรณ์ใจไม่ดีแล้ว
ไปสักพักแฟนของครูผู้ช่วยโทรหาว่าติดต่อแฟนไม่ได้
รบกวนช่วยติดต่อให้หน่อย ทั้งเราและแฟนน้องครูผู้ช่วยพยายามติดต่อน้องครูผู้ช่วยโทรติด
ไม่มีคนรับสายครูที่โรงเรียนก็โทรมาถามไม่นานก็เลยมีเบอร์แปลกเนี่ยโทรมาหา
ถามว่าครูอยู่ไหนรีบมาโรงเรียนแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยโทรมาหาให้รีบมา
ในใจภาวนาอย่าให้เป็นอะไรเลย พอไปถึงโรงเรียนบริเวณหน้าโรงเรียนเต็มไปด้วยชาวบ้าน
ซึ่งคุณครูท่านนี้บอกใจเสียไประดับหนึ่งแล้วแต่พอเห็นหน้าน้องครูผู้ช่วยโอ้โห
คือเอาละมุมหนึ่งก็โล่งใจแต่อีกมุมนึงเนี่ยก็เป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้น
น้องเขาก็ปล่อยโฮร้องไห้บอกทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วมาก
คนร้ายบุกเข้ามาจะทำร้ายตอนที่กำลังจะล็อกประตูหน้าบ้านพักครู
แล้วทำร้ายน้องครูผู้ช่วยคนนี้เพื่อจะข่มขืน
แต่ครูเนี่ยวิ่งหนีออกมาได้ทัน แล้วมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่หน้าโรงเรียน ค่ะ
ทีนี้มันมีเรื่องต่ออีกนะ คุณครูเขาเล่าเนี่ยเขาบอกว่า
กว่าจะจับคนร้ายได้เนี่ยกินเวลาร่วมเป็นชั่วโมงนะฮะโอ้โห
ถามว่าเพราะอะไร แจ้งตำรวจไปแล้วมีตำรวจอยู่ในพื้นที่
แต่ไม่สามารถมาจับได้บอกต้องรอกำลังเสริม
กำนันมาถึงที่เกิดเหตุแล้วแต่ต้องโทรประสานชมรม
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่มาถึงแล้วแต่ต้องกลับไปใส่ชุด
ถ้าไม่มีชุดไม่สามารถจับคนร้ายได้
ชาวบ้านก็ไม่สามารถจับคนร้ายได้ต้องรอตำรวจก่อน
ตำรวจพื้นที่สั่งไว้เดี๋ยวมันจะเกินกว่าเหตุ
แล้วคนร้ายคนนี้เคยก่อเหตุเผาบ้านตัวเองทำร้ายคนในหมู่บ้าน
แล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วมาลักเล็กขโมยน้อย
แล้วสุดท้ายบุกมาในบ้านพักครู จะมาข่มขืนครู
คำถามมันเลยเกิดขึ้นในใจมากมายว่าความปลอดภัยของครูเนี่ยอยู่ไหน
มองว่าครูต้องเสียสละยิ่งเป็นครูตามชนบทแล้ว
ครูคืออาชีพอาชีพหนึ่งโรงเรียนขนาดเล็ก
ให้ครูเป็นทุกอย่างไม่ได้ แล้วครูเวรเนี่ย
ยังต้องอยู่เวรแล้วอยู่เวรยามแล้วต้องมาเจอแบบนี้เหรอ
นี่ฮะทุกผู้ชมครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ในพื้นที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ผู้ก่อเหตุที่ถูกจับได้นะครับชื่อนายอนุวัฒน์วงศาหาราช
หรือว่าในแจ็คอายุสามสิบสามปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่
ตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ตำรวจนำตัวไปตรวจปัสสาวะนะฮะปัสสาวะเป็นสีม่วงนะครับ
ก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้ว
วันนี้คุณกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
บ้านของนายแจ็ค บ้านนายแจ๊คอยู่ห่างจากโรงเรียนแค่แปดร้อยเมตร
พ่อของแจ็คบอกว่าลูกชายเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อต้นปี
ออกมาก็ไปเสพยาเสพติดอีกเข้าคุกนี่ก็คดียาเสพติด
จนต้องไปสร้างเพลิงพักให้อยู่ข้างบ้าน
เพราะว่าคลั่งยาบ่อยไม่กล้าให้อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านจะทะเลาะกับคนในบ้าน อืม
พ่อยอมรับว่าแจ็คเนี่ยเคยก่อเหตุเผาบ้านมาเมื่อห้าปีก่อน
บ้านที่ถูกเผาเนี่ยยังมีเศษซากหลงเหลืออยู่เลย นี่เห็นไหมฮะ
ตอนนั้นคลั่งยาติดยาแล้วเผาบ้าน ดูสิ
ถูกจับติดคุกไปสามปี ออกมาเมื่อต้นปี เสพยาอีก
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บุกไปในบ้านพักครู ที่อยู่ข้างบ้านห่างแค่แปดร้อยเมตร
จะไปข่มขืนครูผู้หญิงเขาเนี่ย พ่อบอกก็ลูกก็คลั่งยานั่นแหละ
พ่อเสียใจมากที่ลูกชายเป็นแบบนี้แต่ไม่รู้จะทำยังไงจริง

ตัดปัญหาไปเลยให้ทางการเขาดำเนินงานหมด

เป็นแบบนั้น ก็เท่านั้นแหละ พ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วใช่ไหม มันบ่รู้ว่าสิจังไดแล้วบอกก็บอกบ่ฟังแล้ว ก็คือสละลูก

บอกทุกคนในหมู่บ้านนี่กลัวมากนะ

นอกจากจะกลัวตอนที่แจ็คอยู่แล้วเนี่ย
ตอนนี้ยังกลัวว่าเดี๋ยวแจ็คถูกปล่อยออกมาเนี่ย

แล้วในพื้นที่หมู่บ้านทั้งเด็กทั้งผู้หญิงก็เยอะแยะไปหมด

ส่วนบ้านพักครูนะครับทุกผู้ชมครับ
อยู่ห่างจากบ้านในแจ็คแปดร้อยเมตร คุณกั้งพัชรวรินทร์

ก็เป็นบ้านสองชั้นนะครับ
เหมือนที่เราเคยเห็นกันทั่วไป ค่ะ

โอ้คุณครูบ้านพักครูก็น่าจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะ

บ้านที่มีให้อยู่บางทีก็ต้อง ซ่อมแซมกันไป

คนเข้าออกมันก็มากันแบบไม่รู้ตัว
ช่วงนี้ยังปิดเทอมนะครับโรงเรียนจะเงียบหน่อยนะครับ
มีคุณครูที่ต้องอยู่เวรนั่นแหละนะฮะ
คุณครูที่อยู่ที่บ้านแล้วก็เป็นผู้เสียหายนะครับ
ตอนนี้ก็ไปอยู่ในบ้านตรงจุดอื่นแล้วนะครับที่ปลอดภัยนะครับ
คุณแม่ของคุณครูนะครับบอกว่าสภาพจิตใจของลูกสาวย่ำแย่มาก
แล้วตามร่างกายก็เต็มไปด้วยร่องรอยฟกช้ำ
ลูกสาวเนี่ยถูกชกที่ท้องก่อนแล้วถูกต่อยปากด้วย
แม่บอกแม่สงสารลูกมาก ลูกสาว เพิ่งได้บรรจุเข้าเป็นครู ได้หนึ่งเทอม
แล้วต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ถามว่ากำลังใจของคนที่จะประกอบวิชาชีพครู ค่ะ
จะเป็นคุณครูเนี่ยท่านจะรู้สึกอย่างไร
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
รองภูมิหน่วยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาจังหวัดขอนแก่น
พื้นที่เขตสี่นะฮะก็คือนางกันนิกาสายองนะครับ
หลังจากเกิดเหตุก็มาตรวจสอบบ้านพักครูนะ
แล้วก็ยืนยันว่าทางหน่วยงานไม่ได้นิ่งนอนใจ
และเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของครูดี
นี่ก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบทันที
เดี๋ยวจะรายงานไปเกี่ยวกับศูนย์ความปลอดภัยสพนะ
เพื่อจะให้ส่งเรื่องต่อไปยังต้นสังกัด
ในการมาดูแลความปลอดภัยของคุณครู
ทั้งโรงเรียนแล้วก็ที่ทำงาน
ส่วนคุณครูที่ถูกกระทำเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ขอย้ายไปทำงานพื้นที่อื่นนอกพื้นที่โรงเรียนแล้ว
ส่วนเรื่องอนาคตเนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกับฝ่ายปกครอง
แล้วก็หน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่
ในการจัดเวรยามหรือว่ามาดูแลความปลอดภัยที่โรงเรียนให้
แล้วก็ตั้งคำถามเรื่องความปลอดภัยในโรงเรียน
ในบ้านพักครูในชีวิตของคุณครู
เรื่องนี้เนี่ยคุณครูเขาติดใจการทำงานของเจ้าหน้าที่มาก
โดยเฉพาะการมาระงับเหตุหลังแจ้งเหตุ
ค่ะ เออ ทำไมขั้นตอนมันเยอะเหลือเกิน
ลองฟังคุณครูหน่อยนะฮะ

ตอนอันนี้เข้าใจ อันนี้คือในกรณีที่เราอยู่ด้วยกันกับเหยื่อ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนหนูเข้าใจค่ะ คดีนี้คือเขาเคย มันมันละเอียด
ความว่าเขาไปถ้ำมองลูกสาว
คือไม่นับเรื่องชาวบ้านเขาติดใจเรื่องคนที่มีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้แล้วต้องอยู่ร่วมกับเราในสังคมนะ
ขนาดที่บ้านเนี่ยพ่อต้องสร้างเพลิงข้างบ้านให้ลูกอยู่นะ
บอกว่าลูกเนี่ยติดยาคลั่งยาไม่กล้าให้อยู่ในบ้าน

แล้วลูกก็เดินออกไปก่อเหตุ
คือถ้าไม่เข้าบ้านพักครูก็คงต้องไปบ้านหลังใดหลังหนึ่งนั่นแหละ

ทีนี้พอมาบ้านพักครูแล้วครูอยู่คนเดียวแล้วต้องเข้าเวรเฝ้าโรงเรียนด้วยเนี่ย
เลยต้องอยู่บ้านพักครูเนี่ยนะฮะ
ครูประสบเหตุเนี่ยห้าโมงครึ่ง

ชาวบ้านก็มาล้อมมากันเอาไว้เพื่อรอเจ้าหน้าที่มา
อันนี้เพื่อคุณครูเขาบอกนะฮะเพื่อนครูเขาบอกนะฮะ

เพื่อตำรวจหรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรจะชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้

แจ้งตำรวจไปตำรวจมีตำรวจเวรอยู่โรงพักเนี่ยมีแต่บอกเดี๋ยวรอกำลังเสริมก่อน
กำนันมาถึงที่เกิดเหตุกำนันบอกเดี๋ยวกำลังประสานชมรมอยู่โทรประสานนู่นนี่นั่น

เนี่ยแล้วดูอะดูภาพนี่ที่เขามาเนี่ยมืดหรือยัง

นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับเขาเลยตั้งคำถามว่า

หรือเราจะปรับปรุงแก้ไขตรงไหนยังไงได้บ้าง
ถามเลยบอกจับกี่วัน

อะไรบ้าง ทำร้ายพยายามข่มขืน ติดคุกกี่วัน อืม อืม ค่ะ
ผมก็ถามไปเนี่ยฮะรอคำตอบอยู่เหมือนกัน เผื่อมีอะไรชี้แจงได้นะคะ
นี่หลายคนก็คอมเมนต์กันมาเยอะเหมือนกันนะเขาบอกเจ้าหน้าที่อาจจะเดินมาค่ะ
พี่อุ๋ยเลยใช้เวลานานนี่คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มานะ
เหรอ เห็นมีรถกระบะมาเอาตัวไปนะ อ่า อืม อืม